ไปดูที่อุดรธานีกันบ้างดีกว่านะครับ
ชาวอุดรธานีกว่า สามหมื่น คนคุณ ใช่ค่ะ
เขาไปร่วมพิธีรำบวงสวงพลตรีพระเจ้าบรมวงเธอ
กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเนื่องในวาระครบรอบ
เข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วันที่ระลึกการก่อตั้งเมืองอุดรธานี
งานจัดอย่างยิ่งใหญ่มาก แล้วก็บอกว่าประชาชนชาวอุดรธานี ค่ะ
ทุกคนร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานนี้ขึ้นมา
เพื่อน้อมสำนึกนะครับโดยชาวจังหวัดอุดรธานีพร้อมใจกันรำบวงสวงสดุดี
ที่บริเวณพระอนุสวรีพลตรีพระเจ้าบรมวงเถอร์
กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ในวาระครบรอบเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อย
ในการก่อตั้งเมืองอุดรธานี
โดยปีนี้มีนางสาวสุดารัฐบุตรพรมหรือว่าคุณตุ๊กกี้
ลูกหลานชาวอำเภอวังสามหมอมาร่วมรำด้วย
ถามว่าเธอเพิ่งร่วมรำหรือเปล่าไม่สามปีแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีคนดังที่แบบเขาไปดังในพื้นที่อื่น
เขาก็กลับบ้านเกิดมาร่วมรำ

ใช่นะครับโดยผู้ร่วมรำจะแต่งตัวเหมือนกันหมดนะฮะ
เสื้อแขนกระบอกสีแสดผ้าสิ้นมัดหมี่หรือว่าผ้าพื้นเมือง
สีเข้มนะครับพาดด้วยสบายหรือผ้าเบี่ยง
ผมด้วยดอกทองกวาวสีแสดในมือถือมาลัยกร
ปีนี้ติดลิฟตบิ้นไว้ทุกสีดำที่ไหล่ซ้าย
ใช้เวลาในการรำพร้อมกันแบบนี้คุณสิบนาที
หลังจบเพลงก็จะนำมาลัยกรไปถวายแล้วก็เก็บไปด้วย

ผมเห็นคนลงในโลกโซเชียลที่ไปร่วมรำเนี่ย
โอ้โห ผมชื่นชมมากนะฮะในความร่วมแรงร่วมสามัคคี
แล้วก็มีจิตใจรักความเป็นพี่น้องชาวอุดรธานีนะฮะ
มองเห็นเลยว่าทำไมจังหวัดอุดรธานีถึงเป็นอีกหนึ่งจังหวัดใหญ่ของภาคอีสาน

ภายในงานนะคะนายพลากรสุวรรณรัฐองคมนตรี
เดินทางมาเป็นประธานในการประกอบพิธีนะคะ
และมีทายาทราชสกุลทองใหญ่
นำโดยหม่อมราชวงศ์ทองน้อยทองใหญ่
หม่อมราชวงศ์ทองนับทองใหญ่
ร่วมและครอบครัวมาร่วมในพิธีด้วย

นำข้าราชการ พ่อค้า ประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานี

โดยนายอินทิพลตรีวัฒนสุวรรณ

ปีที่จะเข้าสู่ปี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของชาวอุดรธานี

พระอนุสวรีพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ

โดยจะทำการปรับปรุงให้เสร็จทัน
สำหรับงานในปีถัดไปค่ะ